งงที่ว่าเพราะอะไรรู้ไหมคือมันมีอุบัติเหตุ
รถพลิกคว่ำแล้วตอนแรกที่กู้ภัยเขาเข้าไปตรวจสอบ
เขาไม่เจอนะไม่เจอคนเจ็บไม่เจอคนตาย
ย้ายศพเอาไปไปเก็บที่ไม่ใช่ย้ายศพย้ายรถ

ผ่านไป สิบสอง ชั่วโมง ปรากฏว่ามีศพอยู่ในรถ
เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำแล้วก็ต้องดูนะ
กู้ภัยแรกที่ไปเจอคือกู้ภัยทางหลวง
ส่วนกู้ภัยคนอื่นเขาเสียชื่อเสียเสียงหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องคิดถึงหัวใจญาติ

แล้วคนขับยังไม่ตาย
ตอนนั้นบาดเจ็บอยู่แล้วกู้ภัยไปตรวจสอบแล้วไม่เจอคนเจ็บได้ยังไง

อาจจะทำให้คนเจ็บเสียชีวิตหรือเปล่า
คารถเนี่ยสิบสองชั่วโมง

คุณผู้ชมนึกภาพนะตรงพวงมาลัยอะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวานนะตำรวจทางหลวงสถานีย่อยเขาเขียวที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเนี่ย
แจ้งให้กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชามาเก็บศพของคนตายอายุหกสิบแปดปีแล้วค่ะ
คือนายพัทรชัยอัธพรเสียชีวิตอยู่ในรถเก๋งสีขาวคันนี้
คุดคู้อยู่ใต้คอนโซลตรงใต้พวงมาลัยอะแหละตำรวจอะเขาลากซากรถเอามาเก็บเอาไว้ในพื้นที่เก็บของกลาง
เพราะว่าอะไรอะรถคันนี้ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำอยู่ตรงมอเตอร์เวย์สายเจ็ดฝั่งขาเข้าพัทยา
เหตุการณ์อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นตั้งแต่เช้านะเกือบเกือบแปดโมง
แล้วทีนี้ตอนที่กู้ภัยมาตรวจสอบตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยดูอีท่าไหน
ดูยังไงไม่เห็น ศพของคน เจ็บคนคือไม่เห็นเลยว่ามีใครอยู่ในรถ อืม ใช่
คือเขาบอกกู้ภัยทางหลวงไปถึงจุดเกิดเหตุก่อนเป็นกู้ภัยแรก
แต่ทีนี้ก็มีการประสานติดต่อกับกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา ทีนี้ฮะ
กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาเขาก็ถามพี่แล้วมีศพในรถไหม
หรือมีคนเจ็บคนตายไหมปรากฏกู้ภัยทางหลวงบอกไม่มีใช่
ทีนี้จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุตอนเช้าใช่ไหม
เขาก็ย้ายรถเนี้ยซากรถไปเก็บเอาไว้ตรงที่เก็บของกลาง ครับ
จนตอนทุ่มหนึ่งของวันนั้นน่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบรถ
เพราะว่าตอนแรกก็คือจะไปตรวจสอบร่องรอยอุบัติเหตุแหละ
ว่ามันเป็นยังไงเอ้ามีศพของคนอยู่ในสภาพที่แขนหักสองข้างค่ะ
แล้วขดคุดคู้อยู่บริเวณเบาะคนขับใต้พวงมาลัยคุณผู้ชมนึกถึงที่ว่างตรงนั้นออกใช่ไหม
แล้วตัวแข็งแล้วนะศพแข็งแล้วนะฮะ ก็ผ่านไปสิบสองชั่วโมงแล้วอะเนาะ
ทีนี้ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยสว่างประทีปให้มาเอาศพเนี่ยไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง
แล้วก็ติดต่อญาติทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพียวเยียงไทยศรีราชานะนะ
เขาบอกเลยว่าตอนที่เกิดเหตุนะได้รับแจ้งเหมือนกันนะแต่กู้ภัยของผมเนี่ยเพียวเยียงไทยศรีราชา
ไม่ได้ถึงที่เกิดเหตุก่อนนะแต่กู้ภัยของทางหลวงน่ะไปถึงพื้นที่ก่อน
แล้วกู้ภัยของทางหลวงก็แจ้งว่าตรวจสอบในรถแล้วไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตาย
ทีนี้พอรู้แบบนี้แล้วทางฝั่งเพียวเยี้ยงไทยศรีราชาก็เลยยกเลิกภารกิจไง
จนตอนช่วงค่ำได้รับแจ้งอีกรอบนึงว่าให้ไปเก็บศพ
เรื่องแบบนี้เอาจริงคุณสืบสกุลคุณผู้ชมมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
คิดดูสิถ้าเนี่ยคือคนเจ็บแล้วคนเจ็บได้รับบาดเจ็บอาการเนี่ยมันพอจะรอดชีวิตได้ถ้าเกิดว่าเอาส่งโรงพยาบาลได้ทัน
แต่พอเวลามันผ่านล่วงเลยมาสิบสองชั่วโมงแล้ว เอ๊ะทำให้เขาเสียชีวิตหรือเปล่า
คือกู้ภัยเพียวเยียงไทยเนี่ยเขางงมากเลยอะ ใช่
ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงคุณ

ถ้าเกิดสภาพรถยับขนาดนี้ถูกไหม ใช่

ทางกู้ภัยทางหลวงเขาถึงที่เกิดเหตุก่อนแล้วเขาก็แจ้งมาว่า
ที่เกิดเหตุไม่มีคนเจ็บแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิต
ก็คือแจ้งยกเลิกกู้ภัยเราก็เลยไม่ได้

คือพบศพอยู่ในรถตอนเย็นตอนประมาณหกโมงเกือบเกือบทุ่มแล้ว อืม

ตลอดตั้งแต่จนตั้งแต่เช้าจนถึงมืดเนี่ย
กรณีถ้าแบบผู้เสียชีวิตเนี่ยเขายังไม่เสียชีวิตเลยอะ
แล้วเขายังมีชีวิตอยู่จนกระทั่งทิ้งเขาอยู่ในรถ
ตั้งแต่เช้าเย็นเนี่ยแล้วเขามาเสียชีวิตตอนนี้
ถ้าเป็นความรู้สึกคนเป็นญาติยังไงมันก็มันเป็นเราเราก็ไม่ยอมอยู่แล้วครับ
บนถนนทางหลวงเนี่ยมอเตอร์เวย์เนี่ยมันมีราวกั้นอยู่แล้ว
จะบอกว่าไม่พบคนเจ็บอะมันเป็นไม่ได้คนเจ็บจะปีนออกเหรอ
หรือว่าจะหนีไปทางไหนมันหนีไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันมีราวกั้นตลอดอยู่แล้วครับ

คนเจ็บจะปีนออกมาเหรอมันมีราวกั้นอยู่มันเป็นไปไม่ได้
เอางี้ค่ะดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมข่าวเที่ยงอยู่ตอนนี้

พี่กู้ภัยบอกหน่อยเวลาที่ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
แค่ชะโงกดูหรือเขามีการเปิดรถมาดูหรือยังไง

นึกว่ากู้ภัยอื่นมาช่วยผู้บาดเจ็บไปแล้วหรือเปล่า

เรื่องนี้ต้องมีความชัดเจนนะต้องมีคำตอบที่ชัดเจน

ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคุณเวลาที่กู้ภัยเขาลงพื้นที่

ถ่ายคลิปถ่ายรูปถ้ามันมีหลักฐานตรงนั้น

ครับล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อตอนสิบโมงที่ผ่านมานะ
เจ้าหน้าที่เอาศพของนายพัทรชัย
ออกมาจากโรงพยาบาลแหลมชะบังศรีราชาแล้ว
ส่งไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ

ก็เดินทางไปยังตำรวจทางหลวงเขาเขียวตั้งแต่เมื่อคืน

แล้วเรื่องนี้นะทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยของเพียวเยียงไทยศรีราชานะ
เขาก็ให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นเลย
ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายรถไปเก็บตรงจุดเก็บของกลาง
จริงกู้ภัยจะต้องตรวจสอบสิ่งที่อยู่ในรถนะให้ถ้วนถี่ก่อนนะ
ว่ามีว่ามีคนเจ็บอยู่ไหมว่ามีคนตายอยู่ไหมหรือยังไง
ครับ คุณผู้ชมฮะก็ชื่อกู้ภัยที่นำเสนอในข่าวนี้นะคุณนะ
ผมเชื่อว่าทุกกู้ภัยอาจจะต้องออกมาชี้แจงแล้วล่ะ ว่ามัน่ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ใช
เราอยากฟังคำชี้แจงนะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวไทยรัฐทีวีของเราก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกกู้ภัยแหละ
แต่ว่าอยากรับฟังคำชี้แจงจากท่านด้วยนะครับ